เพราะว่าโรงเรียนปฐมศึกษาที่จังหวัดพิศนุโลก

ปกติแล้วจะมีคลาสจะมีชั้นในช่วงบ่าย
แต่ว่าที่นี่นะคะสอนรำไทยหน้าเสาธงเลยนะคะ

ยิ้มกันตั้งแต่เช้าตั้งแต่หน้าเสาทงเลยใช่ไหมฮะ
นี่ภาพจากโดรนซะด้วย
นี่รำกัน ทั้งเด็กผู้หญิงทั้งเด็กผู้ชายเลยนะคะนี่ครับ
ครูและก็นักเรียนโรงเรียนวัดอรัญยิก

ตั้งแต่ชั้นอนุบาลไปจนถึงมสามนะคะ
คนร่วมกันรำไทยหน้าเสาทง
หลังเข้าแถวเคารพธงชาติและสวดมนต์ไหว้พระเรียบร้อยแล้วค่ะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนนี้นะคะนายวุฒิปัญญาบุญค่ะ
เปิดเผยว่ากิจกรรมหน้าเสาทงเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมวงล้อเด็กดี
ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตหนึ่งจัดขึ้น
ปลูกฝังความเป็นไทยคุณธรรมจริยธรรม
และวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
โดยเริ่มตั้งแต่นักเรียนก้าวเข้าสู่รั้วโรงเรียนจนถึงเลิกเรียนเลย
เช่น อันนี้ทำตามเราดีมาก ทักทายกันด้วยการไหว้ก่อน เลยครับ อ๋อ

เดินแถวหน้ากิจกรรมขออภัยนะคะเดินแถวกิจกรรมหน้าเสาธง
ก็เรียงคิวกันเป็นระเบียบนะคะซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ก็ต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างเป็นประจำ
ทำซ้ำๆ จนกลายเป็นวิถีชีวิตนี่เพื่อนๆก็ได้มีโอกาสเป็นตัวแทนนำเพื่อนรำด้วย นะคะ ครับอืมดี

นอกจากนี้การเคารพทงชาติแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์แล้ว
มีกิจกรรมนอกจากรำแล้วมีไหว้ครูมวยสอนปัญจักศรีลัต
แล้วก็การรำไทยนี่สลับเปลี่ยนกันไปนะคะ

รรำไทยจะจัดทุกวันอังคาร
มีครูนาตสินและก็ครูที่มีความสามารถด้านรำวงมาตรฐานมาเป็นต้นแบบให้กับนักเรียนได้หัดรำ
ใช้เวลาไม่นานนะคะ สิบถึงสิบห้า นาทีก็ได้ขยับร่างกายกันก่อนที่จะเข้าไปเรียนหนังสือ
ซึ่งนักเรียนได้เรียนการรำท่าต่างเช่นสอดสร้อยมาลา
ชักแป้งผัดหน้า รำยั่วรำสาย อ่าฮะ
ก็ถือว่านอกจากออกกำลังกายก่อนเรียนแล้วก็สร้างความสนุกสนานให้กับเด็กนักเรียนด้วยนะคะ
พอบอกว่ากิจกรรมที่จัดขึ้นมีส่วนช่วยปรับพฤติกรรมของเด็ก
เห็นผลชัดเจนเลยก็คือเด็กใจเย็นไม่มีความรุนแรง
ในอนาคตก็จะพัฒนาการสอนรำไทยแบบอื่นๆด้วยนะคะ

เพื่อเสริมสร้างการจัดการเรียนการสอนได้ดีอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
ดีนะฮะเอาจริงตอนช่วงหลังเนี่ย
เด็กผู้ชายอาจจะเขินอายในเรื่องของการรำไง

สอดสร้อยมาลาแต่ ว่าเป็นสอดสร้อยแบบ ภาคอีสานไง นะ อ่า

มีสะบัดนิ้วอย่างนี้ด้วย

วันหลังให้คุณสุภาษารำให้ดูดีกว่า